เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอาการของผู้หญิงคนนึงค่ะที่สุพรรณบุรีนะคะ
เธอเนี่ยบอกว่าเธอเป็นร่างทรงพ่อปู่แล้วอยู่ดีดีก็ลุกขึ้นมารำ
อยู่ดีก็นั่งร้องไห้อยู่ดีก็พูดคนเดียว
คนในครอบครัวบอกว่าไม่ไหวแล้วอยากให้เธอกลับมาเป็นคนเดิมอะ
อยากให้มีอาการแบบนี้เลยร้องขอหมอปลามือปราบสัมภเวษีให้ไปช่วยหน่อย
หมอปลาก็ไปช่วยจริงแต่ก่อนจะไปดูช่วงที่หมอปลาไปช่วยเนี่ยนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะช่วยได้ไหมดูอาการของเธอกันหน่อยค่ะ
นี่นะคะครอบครัวถ่ายเอาไว้นางสาวพรทิพย์หรือคุณปุ้ยอายุสามสิบสองเนี่ยนั่งคว่ำหน้าร้องไห้พูดคนเดียว
นี่ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง คือเธอเนี่ยกินข้าวอยู่ในห้องนอน
กินไปด้วยรำไปด้วยพูดไปด้วยเหมือนพูดกับใครก็ไม่รู้
คล้ายๆกับฟังเพลงคุณปามี่อยู่จ้าดาจ้าดำอย่างเงี้ย แล้วก็เต้นไปด้วยลำไปด้วย อ๋อเนี่ยค่ะ ใช่ฮะ อื้อหือ
สองคลิปนี้ครอบครัวของผู้หญิงคนนี้นะคะส่งไปใน
เพจหมอปลาช่วยด้วยเพื่อให้หมอปลามาช่วยนะคะวันนี้เราก็ส
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอสองพี่น้อง
สุพรรณบุรี ไปเจอกับนายสุบินอินโตอายุ สี่สิบสี่ สามีของเธอค่ะนายสุ
วินพาทีมข่าวไปดูในบ้าน เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูในบ้านนะองค์เทพเยอะมาก แล้วก็บอกว่าองค์เทพเนี่ย ครับ
คือสิ่งที่ภรรยานำมาบูชามีพ่อแก่พระแม่กาลี
กุมารทองเยอะมากค่ะ แต่หลังจากที่ภรรยาไปศักยันต์มาเนี่ย
ยันแบบเกือบทั้งตัวเลยนะ เริ่มมีอาการแปลกๆพูดคนเดียว
ร้องไห้ นอนตอนกลางคืนอยู่ดีก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วพูดคนเดียว
ครั้งก็เห็นคนแก่เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็มานั่งคุยด้วยบางทีเห็นงูงูตัวใหญ่มากเลื้อย
เข้ามาในบ้านเต็มไปหมด เวลาชวนคุยก็จะใส่อารมณ์หงุดหงิดเดี๋ยว
ดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็พูดดีเดี๋ยว
หงุดหงิดเดี๋ยวก็หัวเราะอะไรแบบนี้
ช่วงหลังหนักมาก แต่งตัวเป็นนักรบโบราณ
ใส่เสื้อศักยันต์ทั้งชุดลุกขึ้นมารำรำไปรำมาชี้มือด่ากราดแต่ไม่
รู้ด่าใครครับนี่คืออาการของเธอค่ะหมอปลาก็ไปนะคะหมอ
ปลาไปถึงเข้าไปในบ้าน หมอปลาบอกว่าโอ้โหผมก็ผงะเหมือนกันเพราะว่าไปเจอรูปปั้นฤษีองค์ใหญ่
รูปปั้นช้างสองตัวรูปปั้นกุมารทองรูปปั้นเจ้าแม่กาลี
รูปปั้นพระพิฆเนศรูปปั้นพญานาคราชไข่พญานาคสองใบ หมอปลาบอกเยอะเลยอะหมอปลาบอกก็นี่แหละ
ของพวกนี้แหละมันทำให้เกิดจินตนาการ หมอปลาก็พยายามชวนผู้หญิงคนนี้
คุยเนี่ยเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะ นอกจากจะรูปปั้นก็มีภาพมีอะไรอย่างนี้
ด้วยเนอะรูปภาพแปะเอาไว้ข้างฝา หมอปลาบอกว่าเนี่ย
สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดจินตนาการไงหมอปลาก็เลยชวน
เธอคุยนะคะเธอก็รู้จักหมอปลานะคะรู้จักด้วยรู้จักรู้จักนี่เนี่ย
เนี่ยหมอปลาก็พาทีมข่าวไปดูรูปปั้นไปดู
อะไรแล้วก็เธอก็เนี่ยเดินผ่านหมอปลาไป นี่หมอปลาบอกรู้จักผมด้วยเหรอรู้จักสิ นี่ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว นี่แต่อะเดินผ่านแบบทำท่าเหมือนรำ แต่หมอปลาบอกกับทีมข่าวแบบนี้คุณผู้ชมหมอปลาบอกว่าไม่ได้สัม รำหน่อยนึง
ผัสวิญญาณอะไรได้นะ หมอปลาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ครับ
ขอทุบรูปปั้นอะไรต่างๆเหล่านี้ให้หมดเลยดีกว่า อุ้ยนี่นี่
ทุบทำลายแบบนี้ แต่พอทิ้งพอทุบอะ เธอเห็นแล้วเธอนี่ ปล่อยทิ้งเลย อ่า
มาด่าหมอปลานะคะลองดูหน่อยค่ะ
ทุบของหนูอย่างนี้ เอามาตกได้ยังไง ทุกสิ่งทุกอย่างหนูมีพร้อมแล้ว แล้วจะยังไงหมอปลาแล้วอยู่ดีละหมานี่ของหนู ไม่ได้ทุบมันตกมือ มันดิ้น มันดิ้น มันดิ้น
ของหนูจะมีหรือไม่มีมาเรื่องหนูเข้าใจป่ะแล้ว
มันดิ้น แล้วนี่บ้านกู มันดิ้น
มึงเป็นยังไง มันดิ้น แล้วมึงเอากูไปไว้
แล้วกูสูญเสียไหม จะมีหรือไม่มีมาเรื่องกูบ้าง
กูไปหมอบ้า มึงเป็นใคร กาแล้ว ของขึ้นแล้วของขึ้นแล้วใจเย็น เขา
กูเสียแล้วแล้วใครรับผิดชอบอะฮะใครรับ
ชอบ แต่คุณพูดทำไมเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วยังไงอย่างนี้ ใจเย็น คือพี่
คือหมอปลาก็พยายามบอกว่ามันหลุดมือ นี่ฮะ
แต่เธอก็แหมก็ของรักของห่วงเขาอะนะใช่ไหม

ครับคือคุณปุ๋ยเนี่ยคือ

บ้าน ตอนที่

ฮะ เนี่ยไปจินตนาการไปหลอนใหญ่โต หมอปลามาช่วย มาช่วย รู้ป่ะ เนี่ยไปจินตนาการไปหลอนใหญ่โต คนขายก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็น เนี่ยเขาไม่มีสติเลยเพิ่งไปเติมมาเนี่ย เพิ่งไปเติมมาเนี่ย

มันดิ้น

คือหมอปลาดูแล้วเนี่ยหรือว่าสามีของคุณปุ๋ยเองก็บอก
ว่าภรรยาไม่ได้ว่าโอ้โหมีเรื่องของร่างทรงผีเข้าอะไรหรอก
น่าจะเกิดจากอาการหลอนยาเสพติดมากกว่านะ
เพราะว่าเธอเคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
พูดถึงพ่อปงพ่อปู

คือคุณสุบินเขาพยายามคุยกับภรรยาของเขานะ
ถึงขั้นต้องต้องบอกกันว่าเออจำได้ไหมจำจำพี่ได้ไหมเนี่ยนะฮะเดี๋ยว

ทั้งเรื่องที่ว่าเคยถูกสามีตบด้วย ทำร้ายตรงนี้ด้วยนี่นะฮะ
เราก็ถามคุณสุบินคุณสุบินบอกว่าก็ยอมรับแหละ
ว่าเขาก็เคยมีปัญหาเคยทะเลาะกันนะแต่เป็นแค่ครั้งเดียวที่เขาทำร้ายภรรยานะครับ
จากเรื่องของเงินทองด้วยที่เขาหาเงินหารายได้อยู่คนเดียว
ทำงานคนเดียวปรากฏว่าเอ้าเงินที่ส่งมาให้เมียเนี่ย
เต็มไปด้วยรูปปั้นลือสีช้างคู่อะไรเยอะแยะไปหมด

บางทีรูปโป้งรูปปั้นที่ไปซื้อมาเนี่ย

เขาก็หวังว่าภรรยาเขาจะดีขึ้นถ้าได้ไปรักษา

ผมก็
สิบห้าสิบสองอย่างปนกันอะ อืม

อืม ของย้ายเขาเห็นบอกเมื่อคืนหายไป ครับ

ขับมอไซค์มาครับบอกไหมไปไหนมา
แต่เหมือนไปเติมมาไหมหรือยังไง อ๋อ เคยเคยสังเกตอาการที่เวลาเหมือนเขาไม่มีไม่มีแรงเรี่ยวแรงอะ ใช่ใช่

แต่พอหายไปกลับมานี่มีแรงอารวาส

เขาก็ผมพูดแนบแนมพวกนี้เขาก็จะทะเลาะกับผมแหละ

ข้างแล้วเขาไม่มีสติเขาตบผมทีนะ

สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณปุ๋ยวัยสามสิบสองปีหญิงสาวที่สุพรรณบุรี
ที่สามีบอกขอให้หมอปลามาช่วยหน่อยเถอะนะฮะ
เพราะว่ารักษณะเหมือนร่างทรงพ่อปู่อะไร
มีอาการพูดคนเดียวเหมือนจะผีเข้าหรือเปล่า
สุดท้ายก็คือเธอน่าจะเป็นอาการต่อเนื่อง
อาการหลอนยาเสพติดนะมีผลต่อเนื่องมาเนี่ยนะครับ
หมอปลาก็พาไปที่เพชรชบุรีนะครับ
ญาติญาติต้องช่วยกันอุ้มขึ้นรถของหมอปลา
สามีก็ต้องช่วยเพื่อนำไปรักษาให้ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
แม่ของปุ๋ยนี่ถึงกับน้ำตาคลอเบ้าเลย
บอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรา
สงสารลูกมากอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
คุยคุยไม่ได้เลยเข้าไม่ได้เลย

กลางคืนก็เดินยังมาติดจันเลยลูกเอ้ย
ดูลูกเหมือนกันพ่อมันจะเป็นประสาทอยู่แล้ว
ของที่รับมาก็ไม่รู้ว่ารับมาจากไหนที่ไหนไม่มีใครรู้

มันทุบหมดข้าวของไม่เหลือ
ทุบมั่งทิ้งมั่งอะไรไม่รู้ทิ้งหมด

มึงไม่ต้องมาพูดกับกูอีดอก

เป็นภูตผีปีศาจหรือว่าเกี่ยวกับ เอ่อสารเสพติดแม่ตอนนี้

คิดว่ามันทั้งคู่อะ อืม

อยากให้ลูกหาย อืม
เขาเป็นอย่างนี้มานานยังแม่
มาเป็นปีแล้วแต่มันไม่พูด

แม่ยุเองมันเป็นที่จัด

บให้มันสลบไปเลยลูกมันจะได้หยุด
มันแย่งเอาไว้เนี่ยบัตรพวกบัตรพวกอะไรไปหมดไงเอาไปอะ
คราวนี้มันไอ้นี่ก็เข้าทำงานไม่ได้
อยากให้ช่วยทุกอย่างเลยอยากให้หายอยากจะได้คนเก่าคืน

รูปปงรูปปั้นอะไรต่างนานานี่ฮะ

ที่แรกเขาส่งรูปหิ้งหอไปให้ดู

บางคนก็เอา พวกน้ำมันพาย

แต่พอมาได้สัมผัสกับตัวเขาแล้วเนี่ย
เราถึงรู้ว่านี่มันคือสารเสพติด

ที่คุณใช้เกินจนร่างกายคุณรับไม่ไหว

ว่ามึงไปเติมของได้แล้วเพราะมึงหมดฤทธิ์มันจะได้ดีด
เข้าใจนะ และอีกอย่างนะฮะ
เลิกนะครับยาเสพติดคุณทำลายชีวิตหลายครอบครัวมาก
บางคนฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้อง แม้กระทั่งหลายคนฆ่าตัวตาย
ทำอาชีพอื่นนะครับ มันทำลายเยาวชนมันทำลายทุกคนนะ
แม้กระทั่งคนดียังโดนพวกคนเสพมาทำลาย